นี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
มียอดผู้ชมตลอด สาม วันสูงกว่า สองแสน คนเลยค่ะ
ก็สร้างรายได้ให้กับคนบุรีรำแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างมหาศาล
ซึ่งคาดว่าปีหน้านะคะการจัดการต่างๆก็จะทำได้ดีกว่าปีนี้
ลิขสิทธิ์ต่อปีนะคะเพียงแค่ สี่ร้อย ล้านบาท ขณะที่ เอฟ วัน ค่าลิขสิทธิ์ต่อปีสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ก็เลยมองว่าหากนำเงินส่วนนี้ไปทำประโยชน์ด้านอื่นน่าจะดีกว่าค่ะ
หลังพาตัวแทนเยาวชน แปด คนค่ะไปสัมผัสประสบการณ์ระดับโลก
โครงการนี้นะคะก็จะช่วยให้น้องๆได้เรียนรู้ทักษะฟุตซอลเพื่อต่อยอดสู่เวทีทีมชาติในอนาคต
ขณะที่น้องๆเองที่ได้ไปฝึกฝีเท้าก็บอกนะคะว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆและในอนาคตก็อยากจะมีโอกาสไปค้าแข้งในต่างประเทศด้วยค่ะ